คุณผู้ชมคะพูดถึงประเทศไทยเนี่ยเราก็รู้กันอยู่นะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราเนี่ยโด่งดังไปไกลทั่วโลก
นักท่องเที่ยวต่างก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยแล้วนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย
เราก็เห็นกันตามสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไปคือกลุ่มนักท่องเที่ยวจีน
หลายคนบอกเลยว่าต้องรักษากลุ่มนี้ไว้ดีนะเพราะว่านี่คือฐานลูกค้ารายใหญ่
แต่ก็มีบางเสียงเหมือนกันที่บอกว่าจริงแล้วกลุ่มลูกค้าทัวร์จีนก็ไม่ได้ทำเงินให้ประเทศไทยมากขนาดนั้น
แถมช่วงนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าทัวร์จีนก็ลดลงมันเลยกลายเป็นสองเสียงค่ะ
เสียงหนึ่งบอกว่ารัฐบาลต้องรีบแก้ไขนะไม่งั้นรายได้จะหดหาย
อีกเสียงนึงบอกก็ดีแล้วนี่เพราะว่าเงินจากกลุ่มนี้มันไม่ได้มากเท่าที่เราคิดกันไว้

เรื่องที่คุณมิ้นเกินไปเมื่อสักครู่
เป็นเรื่องของมุมมองเรื่องการท่องเที่ยว
ซึ่งมันสวนทางกันอย่างชัดเจนครับ

จากผู้ชมรายการสองราย
รายหนึ่งเป็นสุภาพสตรี
เธอก็พูดเหมือนที่คุณมิ้นเกริ่นนะครับว่า

เราต้องพึ่งรายได้จากการท่องเที่ยว
เพราะปัญหาด้านเศรษฐกิจอย่างอื่นเรามีเยอะ
เรื่องท่องเที่ยวก็ส่งออกจะเป็นพระเอก
ฉะนั้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนี่แหละ

หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจไทยอยู่เวลานี้
โดยเฉพาะนักนักท่องเที่ยวจากชาวจีน

รัฐบาลจะต้องดูแลเรื่องการท่องเที่ยวให้ดี
รัฐบาลต้องแก้ปัญหา
อย่าให้คนจีนมีปัญหากับเรา
เพราะช่วงนี้มีข่าวว่า

โดยเฉพาะคนจีนที่มากับทัวร์จีน
เริ่มพุ่งเป้าหมายไปเที่ยวที่อื่น
เขาเริ่มปฏิเสธที่จะมาเมืองไทย
เพราะว่ามีปัจจัยอะไรต่างเกิดขึ้นมาเยอะ

ไปตบนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย

ประมาณสิบล้านวิวครับ

ก็แปลว่าคนดูกันเยอะมาก

เขาก็ต่อต้านการมาเมืองไทย

ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่คนไหน

คนในรัฐบาลบอกว่า
เหตุที่เกิดขึ้นเพราะคนจีนทำกันเอง
คือไปมีบริษัทนอมินี

ฉะนั้นทั้งสองกรณีนี้ถึงแม้ว่า

แต่ก็เชื่อว่ายังเป็นผล
ให้ทัวร์ท่องเที่ยวจีนมีปัญหาอยู่ครับ
เนี่ยวันเมื่อวานนี้วันเริ่มต้นที่
เรียกว่าเป็นวันชาติจีนที่เขาจะท่องเที่ยว
ตัวเลขการท่องเที่ยวที่มาจากจีน
เริ่มจะเห็นแล้วว่ามีปัญหา
ฉะนั้นแฟนรายการท่านนี้ท่านจึงบอกว่า
จะต้องเร่งกระตุ้นให้การท่องเที่ยวจากจีน
สวิงกลับคืนมาให้เร็วที่สุด
ก่อนที่คนจีนจะพุ่งเป้าไปเที่ยวประเทศอื่น

แล้วถ้าถึงเวลานั้นเนี่ย
มันก็สายเกินไปที่จะแก้ไข
แต่อีกมุมหนึ่งท่านดูสิครับ
แฟนรายการท่านหนึ่งคราวนี้เป็นผู้ชาย
บอกผมว่า ทุกวันนี้
มุมของการไม่ปลื้มที่นักท่องเที่ยวจากเมืองจีน
มาสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยก็มีเยอะ

บริษัทนอมินีของจีน

แล้วทำกิจการไม่รู้ต่ออะไรต่อมีอะไร

บริษัทรถบริษัทเรือ

ใช้จ่ายประมาณ ห้าพัน ห้าพัน บาท

ไปจ่ายให้กับบริษัทที่เป็นนอมินี

แล้วเงินก็ไหลกลับไปเมืองจีน

เราเคยประเมินกันจริงจังหรือเปล่า
ว่าต่อหัวต่อคนเนี่ย

เขาเกิดกระแสอะไรขึ้นรู้ไหมครับ
กระแสต่อต้านนักท่องเที่ยว

เขาบอกกับผู้บริหารเมืองว่า

ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาจากไหนเต็มไปหมด

ของคนในเมืองนี้หายไปครับ

มีหลายประเทศตอนนี้ที่เขาบอกว่า

เนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้มีนักท่องเที่ยว

เพราะวิถีชีวิตของชุมชนเปลี่ยนไป

เออเขาก็เลยส่งสัญญาณกันอย่างนี้
แล้วแฟนรายการท่านนี้ก็ยกตัวอย่างว่า

วันนี้คนในหมู่บ้านคีรีวงส่วนหนึ่ง

นักท่องเที่ยวไปมากเกินเหตุ

ผู้หญิงที่หมู่บ้านคีรีวงเนี่ย

วันนี้ไปทำอย่างนั้นไม่ได้แล้ว

เขาบอกเนี่ยวิถีชีวิตเริ่มเปลี่ยนไป
มีคนไปที่หมู่บ้านคีรีวง

มีป้ายโฆษณาอะไรต่ออะไรไม่รู้

โฆษณาก็ไปขึ้นที่นั่น

ความพลุกพลาดของผู้คนมากขึ้น
ฉะนั้นเขาบอกว่า
ควรจะมีมาตรการไหม

วันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย

ถึงจะพอดีกับสถานที่ท่องเที่ยว

อันนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตมา

ความเป็นอำเภอความเป็นจังหวัดเนี่ย

ที่จะให้มีนักท่องเที่ยวพอดีพอดี

ถ้ามากเกินไปเนี่ยเขารับไม่ไหว

เขาบอกเขาอยู่อย่างนี้ดีกว่า

ที่ประเทศเขาทำได้ แต่ว่า

เพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย

มากเนี่ย ไม่ไหวนะครับ

เรื่องว่าแล้วเราจะทำยังไง

เต็มแล้วมาไม่ได้แล้วไม่ใช่

เราจะบริหารจัดการยังไง

เขาเขาไม่ต้องรำคาญกับนักท่องเที่ยว

ฉะนั้นการแก้ไขปัญหา

ต่อการท่องเที่ยวเนี่ยต้องมีแน่นอน
รัฐมนตรีวีรศักดิ์โคสุรัตน์

ไปติดต่อกับกระทรวงที่นั่น

คนจีนเริ่มมีความรู้สึกไม่ดี

เรื่องที่เขายกตัวอย่างมาเรื่องที่ยกตัวอย่างมาขั้นต้น
รวมทั้งไหนจะเอาเรื่องว่าตอนนี้มีโรคไข้
อะไรไข้เลือดออกระบาดหนักเข้าไปอีก
ทั้งหมดเนี่ย ได้เห็นภาพว่าเราจะทำยังไง
รัฐมนตรีก็สั่งการล่าสุดพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ว่าที่ผู้บัญชาการสตม ไปติดประกาศแล้วนะครับ
ไม่ต้องจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่ตม.
ใครรับเงินสั่งการให้ออกจากราชการและดำเนินคดีด้วย
นี่ก็เป็นความพยายามเรื่องการจะแก้ปัญหา
เรื่องเอาคนจีนกลับมาให้ได้ให้เร็วที่สุดครับ

คือเพราะว่าจริงเนี่ยถ้าดูตัวเลขแล้วเนี่ย
กลุ่มนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็รายได้ที่ได้จากการที่เขามาท่อง เที่ยวเราเนี่ย ครับ

ใช่ครับเขาก็ตั้งเป้าไว้ก็หลายสิบล้านคน
ทีนี้คนไทยจะต้องอดทนบ้างบางที
อาจจะรู้สึกรำคาญอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เข้าคิว
ไปกินบุฟเฟ่โรงแรมที่นักท่องเที่ยวจีนโอ้โห
อะไรลงมาเขาก็กวาดกันไปหมดอะไรอย่างนี้นะ
ก็เราต้องทนเราต้องทนเพราะว่าเป้าหมายคือ
ตัวเลขการท่องเที่ยวที่เอาเงินเข้ามา
ค่ะเพราะว่าถ้าไม่ได้เงินมาพัฒนาประเทศเนี่ย
ชีวิตความเป็นอยู่เราก็มันก็อยู่กับที่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับอะ มันก็ต้องแลกกันอย่างที่คุณสุภาพว่านั่นแหละนะคะ
ขอบคุณคุณสุภาพด้วย เพราะจริงแล้วเวลาคนไทยไปต่างประเทศอะ
เราก็เสียงดังเหมือนกันนะ ในพันทิพย์ก็ลงอยู่หลายกระทู้ในอินเตอร์
เขาก็ลงเหมือนกันว่าคนไทยเองก็ไม่ใช่น้องนะ
ก็ใจเขาใจเรานะครับ